ค่ะและสำหรับงานกิจกรรมวันพ่อปีนี้นะคะ ทางรัฐบาลเองมีการจัดกิจกรรมระดมของดีจากชุมชนต่างๆในแต่ละภาคค่ะ
แล้วก็มีการจำลองสวนป่าขนาดย่อมประดับด้วยดอกไม้สวยงามเต็มท้องสนามหลวงเลยนะคะ
วันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่เก้า
ซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมงานอย่างเนื่องแน่นครับ
บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงในวันพ่อแห่งชาติ

อบอวนไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวพ่อแม่ลูก
ที่ใช้เวลาในวันหยุดกลางสัปดาห์แบบนี้
มาร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงท่ามกลางอากาศลมเย็นสบายแสงแดดอุ่นๆคลอด้วยเสียงบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในช่วงนี้ซึ่งเป็น
กรรมวันพ่อแห่งชาติที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมราชนกาธิเบศ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชาบรมนาศบพิษรัชกาลที่ เก้า
โดยมีการจัดซุ้มพระบรมชายารักษ์รัชกาลที่เก้า
ที่ถูกประดับตกแต่งในรูปแบบสวนป่า
ประดับด้วยดอกไม้สีเหลืองชมพูและกระต่าย
สื่อความหมายให้เข้ากับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่เก้า
และบริเวณใจกลางท้องสนามหลวงยังจัดแสดงเลขเก้าไทยขนาดใหญ่
ประดับด้วยไฟสีสันสวยงามและดอกไม้นานาชนิด
และต้นไม้ดอกไม้กว่าหนึ่งแสนต้น
เพื่อเนรมิตให้เหมือนสวนป่ามากที่สุด
ใกล้กันยังมีการจัดแสดงเรือพระที่นั่งจำลองสี่ลำ
และการแสดงปฏิมากรรมยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้ง
และมีจตุโลกบาลสี่ทิศ
ล้อมรอบด้วยสวนและน้ำผู้สวยงามตระกาลตา
ซึ่งประชาชนให้ความสนใจบันทึกภาพ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกจำนวนมาก
พร้อมรวบรวมชุมชนต้นแบบแห่งความดีวิถีไทยในแบบพ่อ
ครอบครัวโอลานพานุกูลเป็นหนึ่งในครอบครัว
ที่เลือกมาเที่ยวชมกิจกรรมที่รัฐบาลจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้
พร้อมกับน้อมนำคำสอนของรัชกาลที่เก้า
ปลูกฝังให้ลูกได้รู้ถึงพระราชกรณียกิจ
พระองค์ทรงทำไว้ให้กับคนไทย
เช่นเดียวกับครอบครัวนี้ที่น้อมนำ
เรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงและรักการออมมาปลูกฝังให้กับลูกๆ
ก็คนโตก็จะสอนให้เขารู้จักพอเพียงรู้จักออมนะครับผม
รู้จักการใช้ชีวิตว่าเราไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟยไอ้ฟุ่มเฟื้ออะไรอย่างนี้
พยายามประหยัดนะครับผมไม่แล้วก็
พยายามให้เขาดูเกี่ยวกับประวัติของราชการที่เก้าว่า
พ่อเขาดำรัฐไว้ว่าอะไรบ้างนะครับให้เราดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
กิจกรรมในวันพ่อของทุกปีนะครับ
ก็จะพา ลูกได้ออกมา ดูถึง พระราชกรณียกิจมากมาย
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในราชการที่เก้าได้ทรงทำเอาไว้นะครับ
เพราะจะได้ให้เด็กรุ่นหลังหรือว่าลูกได้น้อมนำสิ่งต่าง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
หรือว่า หลายโครงการที่พระองค์ทรงทำไว้
เพื่อนำไปให้เป็นความรู้จะได้เกิดประโยชน์ในภายภาคหน้า
ก็คือเราอยู่ในกรุงเทพนะครับก็มีจุดที่ว่ามีนิทัศกาล
หรือจัดกิจกรรมเนี่ยก็คงจะเป็นที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับ
แล้วก็มีพระราชกรณีกิจหลากหลายมากมาย
ที่ว่าสามารถให้เด็กได้เรียนรู้ได้นะครับประมาณนั้น
ส่วนบริเวณรอบนอกยังมีการระดมผลิตภัณฑ์จากชุมชน
และยังมีบูธกิจกรรมเพื่อสังคมจากภาคเอกชน
อาทิบูธของสถาบันอาชีวศึกษาให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากคนที่มาร่วมงาน
และบริการทำบัตรประชาชนบนรถโมบาย
และบูธของดีแต่ละจังหวัดมาให้บริการให้กับผู้ร่วมงานด้วยครับ
ในช่วงค่ำครับแสงไฟที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้จะถูกเปิดขึ้น

คุณผู้ชมยังสามารถเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ได้
จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ
คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท้องสนามหลวงครับ
ค่ะขอบคุณคุณคารินนะคะ ลองหาโอกาสไปสัมผัสดูสวยงามจริง
ใช่ค่ะมีจนถึงวันนี้เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ